ด้วยการแนะนำเมนูอาหารคลีน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา

ก็จะแนะนำเมนูสุดสร้างสรรค์

คือไม่ปรุงแต่งรสชาติแล้วก็อร่อยมีประโยชน์กันด้วย
ติดตามจากรายงานค่ะ ข้าวโอ๊ต กล้วยน้ำว้า และมะพร้าวน้ำหอม นำมาคลุกเคล้ากัน โดยใช้ไฟอ่อนๆ ทำให้สุก เติมน้ำกะทิและเมล็ดงาหอมเข้าไป เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมยิ่งขึ้น เป็นเมนูบานาน่าโคโคนัทของ
ราส Porridge ค่ะ ร้านอาหารคลีนสุดสร้างสรรค์ที่นำเอาผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ มาผสมผสานกัน ใช้ข้าวโอ๊ตเป็นส่วนผสมหลักของเมนู มีคาร์โบไฮเดรต เป็นอาหารคลีนเอาใจสายรักสุขภาพค่ะ อาหารคลีนความหมายของหมี่คือการอาหารที่มีการปรุงแต่งน้อยที่สุด

เพราะฉะนั้นวัตถุดิบต่างๆที่มีใช้เนี่ย

แล้วหมีก็ไม่ได้เอาไปปรุงแต่ง
หรือเอาไปแปรรูปให้เกิดเป็น

เจออะไรใหม่ๆที่มันทำให้เรารู้สึก
อุ๊ย น่าจะเอามาลองทำข้าวโอ๊ตแบบนี้ได้บ้างนะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่ไปมันคือความคิดสร้างสรรค์ความ
จินตนาการของเราความชอบของเรา
แล้ว มันก็จะเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ
เราก็คงไม่ทำอะไรตายตัวตลอดเวลาไม่ว่า
อีกหนึ่งเมนูแนะนำของวาราสพอริช

ใส่กรีกโยเกิร์ตและขูดผิวมะนาวผสมลงไป
เพิ่มกลิ่นหอมสดชื่นแบบธรรมชาติ
คลุกเคล้ากับข้าวโอ๊ตและใส่ลูกหม่อน

สำหรับคนชอบรสออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ
เวลาหมีทำมุสลี่หมีก็จะ mix มุสลี่ของหมีเ
หมิวก็จะเอาถั่วมาผสมกับธัญพืชต่างๆ
ผลไม้ก็เป็นผลไม้ที่บ้านเรามี
หรือเป็นอะไรที่เราหาได้ง่ายๆจากแถวบ้านเรา
ไม่ต้องเอาอะไรที่ มันทำให้ ยากกับการหาซื้อทานนะคะ
เพราะว่าการที่ใช้ชีวิตคลีน
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ การดำรงชีวิตของเราด้วย

มันไม่ควรจะเป็นอะไรที่ต้องแสวงหานู่นนี่
ทำให้เรื่องการใช้ชีวิตเป็นเรื่องที่ยากตลอด
นำวัตถุดิบมาทำให้นิ่มรับประทานง่าย
โดยแช่ข้าวโอ๊ตไว้ในน้ำแครอท

จากนั้นจึงนำมาใส่ส่วนผสมผลไม้ตามต้องการ
เช่นส้มและกล้วย ใส่เมล็ดแอปพริคอตให้ความหวานนิดๆ
รสชาติหอมอร่อยลงตัว
และนี่ก็คือเมนูอาหารเช้ารูปแบบใหม่นะคะ
ที่รวมเอาข้าวโอ๊ตธัญพืชและผลไม้มาอยู่ในมื้อเดียวนะคะ
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใส
ด้วยเมนูอาหารเช้าที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ

ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน